คุณผู้ชมครับมีเรื่องฮือฮาเมื่อชาวบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขาพากันไปทั้งหมู่บ้านเลยนะคุณ
แล้วก็ไปพร้อมกับรถแบ็คโฮลในการที่จะไปขุดเอาต้นตะเคียน
ขึ้นมาจากคลองแต่ขุดเท่าไหร่ก็ขุดไม่ขึ้นสักที
แล้วก็มีร่างทรงบอกว่าที่ขุดไม่ขึ้น
เพราะต้นตะเคียนถูกสะกดวิญญาณอยู่
เขาบอกว่ามันเหมือนกับต้นตะเคียนมุดดินหนีมุดดินหนีแบบนี้
มุดน้ำมุดโครนหนีไปเรื่อยเอาเท่าไหร่ก็เอาไม่ขึ้นสักทีนะครับ
เป็นเรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นบริเวณคลองสาธารณะบ้านขาครีม
ตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงนะครับ
มีชาวบ้านจำนวนมากมาดูการขุดหาต้นตะเคียน

ขอขมาเทวดาฟ้าดินก่อนแล้วครับเพื่อเป็นการเปิดทาง
แล้วก็นำรถแบ็คโฮลขุดต้นตะเคียนขึ้นมา
ซึ่งบริเวณนี้เคยขุดพบต้นตะเคียนไปแล้วเก้าต้น

อกจากนี้ชาวบ้านยังได้เชิญร่างทรงมาประกอบพิธี

ซึ่งร่างทรงบอกว่ามีดวงวิญญาณอดีตของชายชาติทหาร
สถิตอยู่ในต้นตะเคียนที่จมอยู่ในคลองดังกล่าว
แล้วก็มันจมอยู่ลึกแค่สองเมตรเอง
แต่ระหว่างที่รถแบ็คโฮลขุดลงไป
และมีชาวบ้านดำน้ำลงไปดู
พบต้นตะเคียนขนาดใหญ่อยู่นะคุณ
แต่ทำไมทำไมนะนี่ก็ถามกันเลย

เพราะว่าเมื่อรถแบ็คโฮลขุดลงไปหลายต่อหลายครั้ง
ไม่สามารถที่จะขุดเจอต้นตะเคียนได้สักที
นี่ดูสิคือตักมามันมีแต่เลนมันมีแต่ดินแบบนี้
ใช่ครับทั้งที่ชาวบ้านก็ดำลงไปดูเรื่อย
ต้นตะเคียนมันก็อยู่ตรงนั้นแหละก็อยู่แค่ตรงนั้นแหละสองเมตรเอง
แต่เอาขึ้นมาจากน้ำไม่ได้
ด้านชาวบ้านที่ดำน้ำลงไปค้นหาต้นตะเคียนบอกว่า
สาเหตุที่ต้นตะเคียนดำดินหนีดำโครนหนีดำน้ำหนีเนี่ย
เชื่อว่าน่าจะมีร่างทรงบางคนไม่ยอมให้ต้นตะเคียนโผล่ขึ้นมา
โดยมายืนอยู่ที่ริมคลองสวดมนต์สะกดวิญญาณของต้นตะเคียนเอาไว้
แล้วก็ไม่ทราบว่าที่เขาทำไปสะกดวิญญาณต้นตะเคียนทำไปเพราะอะไร
ขณะที่ชาวบ้านไม่ย่อท้อยังคงขุดหาต้นตะเคียนต่อไป
ส่วนนี้ดำที่ชาวบ้านเอาขึ้นมามันเป็นแค่เปลือกของต้นตะเคียนไงคุณ
เอาเปลือกมาได้แต่เอาต้นขึ้นมาไม่ได้
นั่นน่ะสิอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไงนะคะ